หลังจากที่ได้มีการสัมภาษณ์เสร็จสิ้น

นะครับก็พบว่าฝนลงมาฝนตกลงมาโปรยปลายอย่างต่อเนื่อง

และถ้าหากว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมให้บอกเธอได้

เจ้ากระทรวงบอกว่าพร้อมจะให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ดูแลเหยื่อของหญิงไก่อย่างเต็มที่

พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมได้เปิดเผยหลังจากที่พูดคุยกับ
นายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้าน
การบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
นำผู้ถูกกล่าวหาในคดีหญิงไก่เข้าพบ
เพื่อขอบคุณที่พมนะครับช่วยเหลือด้านที่พัก
ให้กับผู้เสียหายในระหว่างต่อสู้คดี
และขอให้คุ้มครองผู้เสียหายที่ถูกข่มขู่จากหญิงไก่
โดยทางกระทรวงพมประสานกับกระทรวงยุติธรรม

เบื้องต้นได้มอบหมายให้ประหลัดกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับ

ซึ่งทราบแล้วว่ามีผู้เสียหาย สาม คน
หลังจากนี้ครับจะมีการเยียวยาผู้เสียหาย
ส่วนจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่
เรื่องนี้ต้องรอผลการสอบสวน
จากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
ทนายสงการนะครับยังเปิดเผยถึงความคืบหน้า
สิริม่วงอายุห้าสิบสี่ปีแม่น้องมีนนะครับ
จำเลยในคดีรักทรัพย์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
โดยนำคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์กองทุนจากกระทรวงยุติธรรม
จำนวน สองแสน บาทยื่นขอประกันตัวต่อศาลอาญา
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
มาดูกันต่อสำหรับแนวทางการช่วยเหลือคดีจากนี้ไป
ทนายสงกรานต์บอกว่าจะดำเนินการขอถอนคำรับสารภาพเดิม พร้อมนำพยานหลักฐานทั้งหลาย รวมไปถึงผลการตรวจสอบเชิงวิเคราะห์ที่ได้มายื่นต่อศาลว่าการที่นางสุกัลยาแม่ของน้อง
กลัวว่าลูกสาวและครอบครัวจะเกิดอันตราย ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่จะต้องมีการนำคดีเข้าสู่ศาลใหม่
และนำสืบเพื่อให้สารพิจารณายกฟ้องคดีที่ผ่านมา
นะครับ ทนายสงกรานต์ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าคดีที่เกิดขึ้นหญิงไก่
ไม่น่าจะทำคนเดียวแต่คงจะมีการทำเป็นขบวนการแน่นอน
และยังมีหลักฐานใหม่ที่ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งนะครับถูกทำร้ายข่มขู่

ซึ่งในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาในรายการถามตรงๆ
คลิปบางช่วงบางตอนได้มีการนำมาเปิดเผยในรายการดังกล่าวแล้วนะครับ
เหยื่อคนดังกล่าวก็เข้ามาให้ข้อมูลแล้ว
แล้วก็มีความยาวของคลิปประมาณ สอง นาที
ซึ่งอย่างที่เกริ่นเอาไว้แล้วก็ได้บอกกันไปนะครับ
คุณผู้ชมน่าจะพอเห็นเบื้องต้นแล้ว
ผ่านทางรายการถามตรงๆก็เป็นภาพที่มีการทำร้าย
แล้วก็มีการปะทะคารมกันเกิดขึ้น
ในห้องพักที่คาดว่าน่าจะเป็นห้องพักของหญิงไก่นั่นเองครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ